เราจะไต่เงินแสนขึ้นไปเรื่อยจนถึงเงินล้าน

จะเอาเงินล้านกลับไปให้แม่ชื่นใจนะ

นานเท่าไรที่ฉันต้องทนทำดี
เพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท
น้องมิ้ว ร้อง
กติกา

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย

สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
แน่นอนครับเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทั้งสองวันเลยนะครับ
สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
พบกับเราสองคนได้ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ยังคงเป็นเรื่องราวของเด็กนะครับในตอนที่มีชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
ถึงจะเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วนะคะแต่ว่าการแจกตังค์ของเราก็ไม่เซฟเลยค่ะ
เท่าผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะเมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบค่ะ
หยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาทครับ
เราก็ไปย้อนดูภาพเรื่องราวของนักสู้รุนจิ๋วคนล่าสุดของเรานะครับ
ที่เขาได้ฝ่าฟันมาไกลทีเดียวจนหยิบเงินแสน
และวันนี้เนี่ยเขาก็จะมาหยิบอีกหลายแสนหรือเปล่า
ไปดูภาพเรื่องราวชีวิตของเธออีกครั้งครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนิชาแซ่หลิม
ชื่อเล่นชื่อมิวค่ะ หนูอายุ สิบสอง ปี
กำลังขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
บ้านของหนูอยู่ที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะ
บ้านของหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองคนค่ะ
มีหนูแล้วก็แม่ค่ะ พ่อเสียไปตั้งแต่หนูอยู่อนุบาลสามแล้วค่ะ
แม่หนูชื่อแม่แม็กค่ะ อายุ สี่สิบแปด ปี
แม่มีอาชีพเย็บผ้าค่ะเย็บซ่อมผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางวันก็ได้สักห้าสิบบางวันก็ร้อยสองร้อยเป็นบางวันบางวันก็ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ลำบากค่ะต้องหาเงินให้ลูกเรียนนะคะ
แม่หนูป่วยเป็นโรครูมาตอยกับโรคหอบค่ะ
โรครูมาตอยด์เจ็บไปตามข้อค่ะ เจ็บตามเนื้อตามตัว เจ็บไปตามกระดูกอย่างเงี้ยค่ะ
อุปสรรคตอนนี้คือด้วยความที่เราเจ็บมันเจ็บไปถึงในหัวด้วยทำให้เราทำงานไม่ได้
พอปวดหัวแล้วตามันพร่าเรามองไม่เห็น ทีนี้พอเรามองไม่เห็นเราก็ไม่สามารถทำงานได้
ก็รายได้ไม่พอถ้าหากว่ามันไม่มีกับข้าวก็หุงข้าวกินกับน้ำปลาก็มีค่ะ

แม่ไม่ได้ไปหาหมอตามนัดมาปีกว่าแล้วค่ะ ไม่มีค่าเดินทางค่ะ มันอยู่ไกลค่าเดินทางเลยแพงค่ะ
ก็ประมาณห้าร้อยบาทอะค่ะ ไม่มีค่ะ
ส่วนตัวหนูเองก็ป่วยเป็นโรคสมาธิสั้นค่ะ โรคสมาธิสั้นของหนู มันจะทำอะไรไวกว่าความคิดค่ะ
อย่างเช่นเรื่องที่ล้างจานอยู่ค่ะ บางทีหนูก็ล้างจานแบบล้างช้ามาก
หนูก็จะสนใจนู่นสนใจนี่คนอื่นล้างห้าหรือสิบนาที หนูล้างปลาไปเกือบชั่วโมงกว่า
การที่หนูเป็นสมาธิสั้นมันทำให้หนูกลัวหนูเข้ากับเพื่อนที่โรงเรียนไม่ได้อะค่ะ
เพราะว่าเพื่อนที่โรงเรียนหนูอะถ้าเขารู้เรื่องที่หนูเป็นสมาธิสั้นเขาจะล้อหนูหนักกว่าเดิมเขาจะแกล้งหนูหนักกว่าเดิมมันทำให้หนูกลัวมากๆเลยค่ะ ตอนแรกนี่ไม่กล้าบ
สมาธิสั้นแต่ว่าหลังจากออกรายการของเราไปแล้วทีนี้คนรู้ไปทั่วแล้ว หายกลัวยัง หายกลัวแล้วค่ะ ยอมรับนะว่าเราเป็นแล้วก็อยู่กับมันให้ได้

ค่ะ ไม่เคยมีบ้านของตัวเองค่ะ

พันหนึ่งนี่ถือว่าตึงไหมคะสำหรับครอบครัวที่จะต้องจ่ายค่า

คุณแม่ค่ะมีเงินเก็บบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ ยังเป็นหนี้ด้วยซ้ำ

แล้วพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนรา
ไปเจอสาวโนราชาว

มูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับ

ขอสู้เพื่อมารดาอันเป็นที่รักครับ

ยืนตรงกลางเหมือนเดิม
เป็นนักสู้ในรายการของเราอีกครั้งหนึ่ง

กับแม่แล้วก็ป้าคิมค่ะ
ป้าคิมคนในสตอรี่

คิมนะคนที่ใส่แว่นสีดำ

ทำไมป้าคิมใส่แว่นดำด้วย ป้าคิม
เจ็บที่ตาค่ะ มันอักเสบ

ค่ะทำไมป้าคิมต้องใส่แว่นดำมาด้วยคะวันนี้
หมอก็ห้ามมองแสงจ้านะ

หมอก็บอกว่ามั่นตามฉีกขาด

แล้วอย่างนี้เราต้องทำยังไงกับม่านตาเราอะคะป้าขี้

ซึ่งจริงวันนี้ต้องไปลอกตา
ก็เลยเลื่อนนัดหมอเพื่อจะมาเชียร์น้องมิ้ว ค่ะ

เฉพาะครอบครัวน้องมิ้วนะช่วยชอบช่วยทุกคนที่ที่มีปัญหานะ
เมื่อสองปีที่แล้วตอนที่เจอเขาแรก

ตอนที่เจอกันครั้งแรกนั้นเจอน้องมิ้วเขานั่งอยู่คนเดียว
ถามว่าลูกแม่ไปไหนเขาบอกว่าอยู่ในห้องน้ำ
เขาก็ถามว่าป้าจะไปไหนบอกป้าจะไปนคร

แล้วเขาก็ไปเอาน้ำมาให้ก็เลยประทับใจตั้งแต่นั้นมา

ไม่ไม่ไม่อันนี้ก็อยู่สถิงพระ

แต่ว่าเวลาจะขึ้นรถนั้นต้องมามาขึ้นที่ ใกล้บ้านน้องมิ้ว ขึ้นที่เดียว ค่ะ
ที่ร้องเพลงอะไรก็ป้าคิมนี่แหละเป็นคนเชียร์

ร้องแถวบ้านอะไรก็ติดตามให้เขา
ยืมรถลูกชายพาไปประกวด
ไม่ใช่เฉพาะในรายการของเราที่ป้าคิมเชียร์ให้มาเหรอคะ
ก็แถวบ้านด้วยถ้ามีประกวดที่ไหนก็ให้ยืมรถด้วย
ครั้งที่แล้วออเดอร์ขนมไปสองร้อยชิ้น
อันนี้ เป็นจำนวนนึงนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้เอง
เค้กกล้วยหอมน้องมิ้วและคุณแม่ ปกติคุณแม่จะเป็นคนทำถูกป่ะ
ค่ะรอบนี้สองร้อยชิ้นนี้ใครเป็นคนทำ ตอนแรกแรกแม่ก็จะทำค่ะ
แต่พอมาหลังๆแม่เหนื่อยแล้วแม่ก็บอกว่าแม่ไปพักถุงหน้าบ้านนะ
เดี๋ยวหนูทำคนเดียวหลังบ้านนะก็ทำจนใกล้จะหมดนู่นแหละค่ะ
อันนี้คือฝีมือมิ้วคนเดียวเลยเหรอค่ะ
โดยมีอุปกรณ์สปอนเซอร์หลักจากป้าคิม นะคะ
เครื่องปั่นเสียอยู่ใช่ไหมค่ะครั้งนี้ไปเอามาจากไหนคะมิ้ว
ยืมป้าคิมอีกเครื่องนึงค่ะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกเครื่องหมายความว่าป้าคิมมีหลายเครื่อง
มีสองเครื่อง มีสองเครื่อง ป้าคิม ตอนไปยืมมาค่ะ
น้องบอกป้าคิมว่าไงคะ ไม่ บอกให้เลย ป้าคิมให้เลย
ค่ะ เหรอคะ อุ้ยใจดี
เราจะเปิดประมูลที่ สองหมื่น บาทนะครับสำหรับเพลง อ้าว
ปกติขายอยู่อันเท่าไหร่คะ ห้าบาท ห้าบาทค่ะ
ทำมาสองร้อยชิ้นเป็นเงินเท่าไหร่คะสองร้อยชิ้นหนึ่งพันบาทค่ะ
สองร้อยชิ้นนะคะขอแจกให้คนดูนะคะ นะคะ ให้คนดูนะ
มีอยู่ในมือกันแล้วเนี่ยยกโชว์หน่อยนี่ แจกแล้วแจก
เรียบร้อยแล้วมีคนละอันเย่ เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
เก็บก่อนอันนี้ของทีมงานอันนี้ของทีมงาน
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ถามมิ้วหลายอย่างเลยถามถึงแบบ
เรื่องอาหารการกินอยู่กับแม่ทานอะไรอยากทานอะไร
มีความฝันว่าจะทานอะไรด้วยกันก็มีคำนึงจำได้ไหมคะ
ที่เราคุยกันว่าอยากจะซื้ออะไรให้คุณแม่ทาน
ทุเรียนค่ะ จำแม่นมากวันนี้นะพี่เป๊กก็เลยเตรียมทุเรียนมานะคะ
นะคะ นี่ครับ
อันนี้ให้คุณแม่ทานเลยอยากให้มิ้วมิ้วเอาไปเสิร์ฟกับคุณแม่
แล้วอยากจะพูดอะไรก็ได้ที่ให้คุณแม่ชื่นใจหรือจะป้อนคุณแม่ตรงนี้เลยก็ได้
ให้เวลานะคะอะไป นี่คือสิ่งที่อยากให้คุณแม่ทานนะ
แค่จะทานทุเรียนนะคะคุณผู้ชมยังเป็นเรื่องที่ยากเลย ค่ะขอบคุณค่ะรักหนูจังเลย
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ค่อยกินนะ มิ้วมิ้วระหว่างที่มิ้วกับคุณแม่ส่งทุเรียนให้กันน่ะ
ได้ยินป้าคิมกลืนน้ำลายดังเอือกเลยนะ
ไม่ชวนสักนิดเลยเหรอ ชวนหน่อยอย่างน้อยเขาก็เป็นเจ้าของเครื่องปั่นของเรานะถึง
ถึงแม้จะมอง ถึงแม้จะมองไม่ชัดนะฮะแต่ว่ากลิ่น รับรู้ได้
ขนาดไกลนะยังเห็นลูกกระเดือกประคิมเคลื่อน
เดี๋ยวฝากพี่ตั๊กไว้ฝากพี่ตั๊กไว้ ให้คนละชิ้นก่อน ให้คนละชิ้นก่อนค่ะ
ขอบคุณที่มีน้ำใจนะคะเดี๋ยวฝากพี่ตั๊กไว้นะคะ โอเค นี่ครับ
น้องมิ้วนะครับวันนี้มายืนตรงนี้พร้อมกับหนึ่งแสนบาทที่เธอได้ไปแล้ว
นะครับร้องไปแล้วนะครับคุณผู้ชมหกเพลงใช้ตัวช่วยไปแล้วหนึ่งตัว
วันนี้เธอจะมาแข่งขันกันต่อในเพลงที่เจ็ดเราจะเริ่มเพลงที่เจ็ดก็คือสองแสน
แล้วเพลงหน้าเพลงที่แปด สามแสนเพลงที่เก้า ห้าแสนและเพลงที่สิบ
ที่ไม่ค่อยจะมีใครไปถึงนะฮะแล้วมีคนทำได้ไปแล้วสองคนในรายการของเรานั้น
ก็คือหนึ่งล้านบาทมิ้วอาจจะเป็นคนที่สามเพราะว่าตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัวนะ
ค่ะ ข้ามเพลงนี้ไปเลยร้องเพลงเก่งยังอยู่ด้วย คุณแม่คะ
เราจะไต่เงินแสนขึ้นไปเรื่อยจนถึงเงินล้านคุณแม่มีอะไรอยากบอกน้องมิ้วไหมคะ
อยากบอกว่าทำให้ดีที่สุดนะคะถึงจะผิดแม่ก็ไม่โทษหนูค่ะ
มีอะไรอยากบอกคุณแม่ไหมคะมิ้ว หนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังนะ
จะเอาเงินล้านกลับไปให้แม่ชื่นใจนะ ค่ะ
จะมาเริ่มกันที่เพลงที่เจ็ดครับคุณผู้ชมเพลงนี้ สองแสนบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่เจ็ด มาเลยครับ

ดนตรีไม่เท่าไหร่แต่ว่าเสียงฝนนี่กระหน่ำมากเลย

ถ้าจะต้องร้องล่ะครับเพลงนี้ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์

ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนมันได้อีกหนึ่งแสนเต็ม
ถ้าพลาดหายไปห้าหมื่น

มูลค่าสองแสนบาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ

ยังอยู่สองตัวจาก Isuzu D-Max หนึ่งจุด

ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า

ที่หนึ่งสองสามห้าหกน้องมิ้วเลือกแผ่น
ครับ สามค่ะ สามนะครับ อยากได้อะไรมากที่สุดครับ ขอผิดแค่หนึ่งคำ ผิดหนึ่งคำค่ะ
ตัวช่วยแผ่นที่สามนะครับจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุด
ก็คือ ร้องผิดได้หนึ่งคำ
เหมือนขอได้ โอ้โหคนเรา

ไปหมดเลยแต่ถ้าจะดีมากคืออย่าร้อง

พร้อมนะครับมิ้ว พร้อมค่ะ

เพลงนี้มูลค่า

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่เจ็ดเพลง มาครับ สู้ค่ะ
นานเท่าไรที่ฉันต้องทนทำดีกับความเฉยชา
นานเท่าไรที่ความห่วงหา ไม่มีค่าอะไร
หรือว่าฉันดีไม่พอ หรือเป็นเพราะเธอรอใคร
ทำไม ทำไมไม่รักกันบ้าง
สิ่งที่เธอให้คืนกลับมา ก็มีแค่ความว่างเปล่า
อยู่ใกล้เธอทุกทีก็เหงา ใกล้กันเหมือนยิ่งห่าง
และสุดท้ายคือต้องยอม บอกใจให้ยอม
ปล่อยวาง เพราะฉัน เหนื่อยแล้วกับการทุ่ม
เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล ความรักฉันเหมือนกับฝน
ทำดีสักกี่หนก็เหมือนฝนตกในทะเล
เธอไม่เคยรู้สึกอะไร
ฉันฝันไปเองทั้งเพ
พอเธอพอยิ่งฝืนไปต่อยิ่งเสียใจ
คนไม่รักก็คือไม่รัก ไม่เคยเปลี่ยนมารักกัน
รอเฝ้ารอยิ่งรอยิ่งนานฉันมันก็ไม่ไหว
คนที่รักเธอข้างเดียว
รู้ไหมว่ามันเหนื่อยใจ
หนักเกินที่ได้แต่คอยทุ่มเท
ตอนนี้ร้องไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างน้องมิ้ว
รู้สึกใจหนึ่งก็โล่งค่ะเพราะว่าเราทำลงไปแล้ว
มีจุดไหนไหมคะที่คิดว่าตัวช่วยจะซัพพอร์ตเราช่วยเหลือเราได้

ค่ะตรงนั้นหนูกลัวว่าหนูจะสับสนแล้วก็จะผิด
และเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท

ร้อง
ลูกทุ่งสู้ชีวิต